ไทยครับสำหรับพีทีบูเวฟชนบุรี
กับการลุ้นแชมป์เอเชียสมัยที่๓
เส้นทางในการเข้าสู่รอบแปดทีมเนี่ยไม่น่ามีปัญหานะครับ
แต่ว่าวันนี้ก็ต้องเน้นผลการแข่งขัน
เพื่อให้เด็กใหม่นั้นได้เรียกความมั่นใจด้วยครับ
การฝึกซ้อมทางโค้ชหมีรักคนสายเนธงามนะครับ
ก็ ให้นักเตะทุกคนนะครับไม่ประมาท

จะเจอกับทางออนซาริยาจากกาต้าในช่วงเย็นวันนี้

เพื่อรักษาสภาพร่างกายโค้ชหมีบอกแบบนั้นนะครับ
เพื่อจะลงเล่นรอบแปดทีมที่จะต้องเจอกับทาง

ของเลบานอนที่หนักด้วยกันทั้งคู่ครับ
สำหรับโปรแกรมของชนบุรีนะครับ

ขณะที่อัลซาริยานี่ก็เป็นทีม
เหมือนกับเป็นทีมแจกแต้มของสายนะครับแต่ว่า
ถ้าเกิดว่าชมบุรีเนี่ยมีโอกาสที่ยิงได้เยอะ
เรียกความมั่นใจให้กับเด็กใหม่ด้วยก็ควรจะทำนะครับ
วันนี้ถ้าเกิดเสมอครับก็จะเข้ารอบแปดทีมเป็นแชมป์กลุ่มทันทีนะครับ
ควรจะมีแต้มนะครับเพื่อความปลอดภัยในการเล่นรอบต่อไปด้วยนะครับ